ตลอดตลอดตลอดตลอดตลอดตลอดตลอด
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ

เมื่อยจัง

เพราะว่าดิฉันคิดว่าเดี๋ยวคุณจะไปต่อไม่ได้

สนุกสนานกับเราสองคนแบบนี้นะครับ

แบบนี้ในตลอดข่าวสุดสัปดาห์นะคะ

บางคนก็สมหวังกันไป

สลากกินแบ่งจะออกเนี่ยนะโอ้โห

ดิฉันไปที่จังหวัดอุบลราชธานีมา
แล้วก็ไปเจอที่วัดเป็นเจ้าแม่หงทอง

ถ่ายกว้างก็มีภาพกว้างก็มี

มันทำให้แฟนที่เขาไปติดตามภาพนี้

คอมเมนต์มาแต่ละคนเป็นตัวเลขทั้งนั้นเลย
เหรอทำไมคิดอย่างนั้นน่ะ

โอ้โหเน้นเป็นจุดแล้วที่สำคัญนะ
หลายคนก็ว่ากันไปไปเสี่ยงดงเสี่ยงดวง
เชื่อเหลือเกินว่าหลายคนก็น่าจะดวงดี

บางคนก็ยังไม่ถึงดวงช่วงนี้ที่เราจะดี
เราก็ลุ้นกันต่อไปใช่ไหมอย่างดิฉันอย่างนี้
ถามว่าที่ไปส่องไปถ่ายมาเนี่ยได้อะไรไหม
ได้อะไร ไม่ได้อะไรเลย นี่ไงปากก็บอกว่าเข็ด ไม่ได้ ไม่ได้อะไรเลย
แต่พอมีเลขเด็ดแล้วก็เอาใหม่ ซื้อต่อตลอดนะคะคุณ
ไม่เป็นไรคุณผู้ชมชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอ
แต่ก็ต้องมีคนที่ผิดหวังแบบดิฉันเยอะไงใช่ไหม
บางคนก็ซื้อลอตเตอรี่เป็นชุดบ้างซื้อเป็นใบบ้าง
ฉันก็วิ่งหาซื้อได้มาใบเดียว
แต่บางทีพอมันไม่ถูกแล้วมันสะสมอยู่ในกระเป๋าสตางค์

เราก็ต้องทำสิ่งประดิษฐ์ให้มันเกิดประโยชน์
อย่างเช่นบางคนเนี่ยก็ทำมาเป็นสร้อยเป็นกำไรข้อมือ

ถูกต้องเอาเนี่ยลอตเตอรี่มาทำแบบให้มันสร้างมูลค่า
ทำเป็นพัดทำเป็นอะไรน่ารัก
น่ารักเป็นงานประดิษฐ์งานฝีมือเยอะแยะมากมาย

การแบบเพิ่มมูลค่าได้จากของที่มันไม่ได้ใช้แล้ว

แต่ถ้าเกิดว่าคุณพับแล้วมาเช็คว่าถูกนี่ไม่ได้นะ

ก่อให้เกิดแบบประโยชน์สูงสุดได้
สิ่งของที่มันเหลือใช้แล้วแบบนี้

ไม่ได้ถูกรางวัลแล้วเนี่ยเอาไปทำอะไรกันดี
กันหน่อยแล้วกันนะว่าคุณผู้ชมเอาไปทำอะไรบางคนแล้ว
ก็ส่วนใหญ่นะครับโอ้โหเอาไปต้มกินซะเลย อย่าเลยอย่าเลยมันไม่อิ่มหรอกจริง ไม่ถูกก็เอาไปต้มกินซะ

แล้วใช่ไหมบอกกันหน่อยแล้วกัน
ตเตอรี่นะถ้าไม่ถูกคุณผู้ชมเอาไปทำอะไร
แต่ถ้าถูกแน่นอนเอาไปขึ้นกองสลาก

เช็คให้รู้ว่าคุณไม่ถูกรางวัล
เอาล่ะคุณผู้ชมมาสนุกสนานกับเราในช่วงนี้
มีอะไรมาให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วก็เรียกรอยยิ้มกันหน่อยดีกว่า

ใช่แล้วค่ะตลอดข่าวขำวันนี้จะพาไปดูสีสันของเสื้อผ้าอาพร

เพราะฉะนั้นไปติดตามในช่วงของตลอดข่าวขำ ตลอดข่าวขำๆวันนี้พาไปดูความโป๊ะ ความปังของชุดออกงานลูกเล็กเด็กโตทุกเพศทุกวัยที่จะออกงาน
โชว์ตัวหรือประกวดกันทั้งทีมันก็ต้องมีสติเฮ้ย

แล้วแต่ละชุดแต่ละงานเนี่ยจะเป๊ะปังเวอร์วังขนาดไหน

เริ่มกันที่ควันหลงเทศกาลศาสตร์จีนกันดีกว่าครับ

เขาคงจะชอบขนมเทียนมากล่ะครับ
เอามาทำชุดแฟนซีออกงานโชว์แบบนี้
ไปต่อกันที่ความอลังการของขบวนพาเรทหมอลำ
ที่เขามารณรงค์โรคเอชไอวี
ภารกิจนี้โดดเด่นไปด้วยชุดของผู้เดินขบวน
ที่ตบเท้ากันเข้ามาอย่างสวยงม

นึกว่าอดีตนางสาวไทยมาเดินเองเลยนะครับเนี่ย
โฉมเอ่ยโฉมงามอร่าม ได้เจอครั้ง เสน่ห์ซึ้ง
นอกจากมีแก๊งนางสาวไทยแล้ว
ก็ยังมีไอเดียดีจาก

น่าจะมาจากนกยุงตัวนี้เขาล่ะครับ
หากฉันบินบินไปได้ดังนก

แต่เขาก็ไม่ได้มาเดินรณรงค์อย่างเดียวนะ
งานนี้เนี่ยเขาก็มาแดนส์จัดเต็ม
ทั้งชุดทั้งท่าด้วยนะครับ
ต้นต่อไปเลยลูกเพ่ ไปเก็บตกกันอีกงาน งานนี้

แจ่มแจ๋วจะต้องร้องว้าวเลยล่ะครับคุณผู้ชม
แค่เห็นก็พูดได้เลยครับว่า
คนคิดชุดเขาคงจะหิวต้มยำกุ้งอยู่แน่เลยใช่ไหมล่ะครับ

เห็นแล้วแล้วก็อยากจะขอข้าวสวยร้อนๆสักจาน
ส่วนลีลาก็ไม่แพ้พี่งานที่แล้วเขานะครับ

น้องครับเล่นเต้นไม่เกรงใจเพื่อนแบบนี้เนี่ย

ริง
นั้นแล้วไหมล่ะครับ
กันให้พอและและและและแหลมไหมล่ะ

ต้มแป๊ะซะปลาช่อนแล้วก็โอ้โหมันคงเป็นแพร่ยาว
มันควรจะแสบร้อนน่าดูเลยนะคะแต่จริงแล้วเนี่ยบางคนอย่างที่บอกเขาก็เอาลอตเตอรี่ที่มันไม่ถูกรางวัลเนี่ย
ก็มีคุณผู้ชมส่งไลน์มาถ้าเกิดว่าไม่ถูกรางวัลแล้วคุณจะเอาลอตเตอรี่ที่ซื้อมาเนี่ยไปทำอะไรกัน
บางคนบอกว่าไปผัดพริกเกลือเลย บางคนบอกเอาไปบริจาคเอาไปพับกระทงก็มี ผัดพริกเกลือ
ใกล้สงกรานเอ้ยใกล้ลอยกระทงลอยกระทงวันสงกรานอีกแล้ว
คุณผู้ชมนะครับบอกกันหน่อยแล้วกันเรื่องของไอเดียนะ
สำหรับเจ้าลอตเตอรี่ที่คุณผู้ชมซื้อไปแล้วแล้วมันไม่ถูกเนี่ยเอาไปทำอะไรดี
ถูกต้องแล้วได้ไอเดียก็ส่งกันมาบอกด้วยสำหรับคนที่ผิดหวัง
แต่ว่าช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมคนที่เขาดวงเฮงดวงดีแล้วก็สมหวังก็มีเหมือนกัน
เป็นถึงสี่หนุ่มเลยทีเดียว
ถูกกันไปเนี่ยหลายจังหวัดเลยล่ะคุณค่ะดวงเฮงจริงเดี๋ยวพาไปดูโฉมหน้ากัน
อ้าวแล้วนอกจากนี้จะพาไปกินนะให้อิ่มน้ำสำราญไปเลยตลอดกินกับก๋วยเตี๋ยวเด็กแนว
จาร์ดโดนใจแน่นอนร้านนี้ผมลงทุนไปกินเองเลยล่ะ
จริงหรือเปล่าไม่เอามาแบ่งอีกแล้วสิ
จากนั้นนะคะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสบรรยากาศสวยท่ามกลางสีเขียวของท้องทุ่งแบบนี้
กับสะพานไม้ที่มีอายุกว่าร้อยปีเลยนะคะสวยงามมากจริงจ้า
อะแล้วจะเอาใจสายร็อกกันหน่อยนี่ไปดูกับหนุ่มน้อยลีลาคุณตะโกนทำไม

แต่เดี๋ยวจะมาโชว์โซโลกีต้า
ที่ผู้ใหญ่เนี่ยเห็นแล้วยังต้องอึ้งเลย